ติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้มีคุณผู้ชมส่งมาโอยพรนายกตุงตู่เยอะมาก
บอกว่าขอให้เข้มแข็งขอให้ทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป
รักท่านให้กำลังใจท่านขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
บางคนบอกเหมือนกันนะว่าอดทนอีกสักนิดนึง
อยากให้แบบเพิ่มความอดทนควบคุมอารมณ์อีกสักนิดนึง

เพราะว่าทางปปชเนี่ยมีการส่งหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะให้พิ
อากาศร้อนจริงๆครับพักนี้ ในคุก
เราอยู่ข้างนอกเนี่ยยังดีนะ
พวกที่อยู่ในคุกตอนนี้

นี่ไหนไหนเขาก็แออัดอยู่แล้วเนี่ยยังจะมีตำรวจระดับนายพลอีกตั้งสี่คนเนี่ย
อาจจะเข้าแถวรอเข้าคุกไปเบียดกับเขาอีก
ดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้สิครับ พาดหัวข่าวใหญ่เลย
ทุจริตพันล้านปปชฟัน สี่นายพล
จัดซื้อจักรยานยนต์ไทเกอร์ตั้งแต่ปี๕๐
เหตุผลที่ต้องมีความผิดก็เพราะว่า พิสูจน์ได้ว่าล็อกสเปค เอื้อบริษัทเดียว
คือเรื่องนี้เป็นที่พูดกันมากในแวดวงตำรวจ
โดยเฉพาะตำรวจโรงพัก
เดี๋ยวถ้าภาพขึ้นให้เห็นเนี่ยให้เห็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อชื่อไทเกอร์
ตอนนี้ไปที่โรงพักไหนก็จะเห็น
รถจักรยานยนต์ยี่ห้อเนี้ย จอดอยู่ จอดแบบใช้ไม่ได้อะจอดทิ้งอะ
เป็นเพราะว่า พอเสียแล้วเนี่ย ไม่มีไม่มีหาที่ซ่อมไม่ได้
อะไรไม่มี เออ แล้วมันจัดซื้อมาได้ยังไง
โครงการนี้จัดซื้อกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาปี๕๐
ราคากลางเนี่ยซื้อมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนั้นจัดซื้อ
๑๙๑๔๗คันเกือบ๒๐๐๐คันว่างั้นเถอะ
ราคาคันหนึ่งเนี่ยหกหมื่นห้า ราคาไม่มีปัญหาหรอกก็ประมาณนี้แหละ
รวมทั้งหมดเนี่ยเกือบ สองหมื่น คันก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านกว่า
แล้วก็ส่งไปให้สถานีทั่วประเทศ
แห่ง แล้วอยู่ๆขึ้นมาวันนี้ไปดูเถอะครับ รถเนี่ยถูกจอดทิ้งไว้ทั้งนั้นน่ะ
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้น เพราะว่า มันเสียแล้วใช้การไม่ได้ ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนไม่มีศูนย์ซ่อม อะไรก็ไม่มี
แล้วสเปคของจักรยานยนต์รุ่นนี้ ก็ไม่เหมือน
เจ้าอื่นเขา พอมันมีปัญหาซ่อมไม่ได้ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงก็จอดทิ้งไว้ เสียดายไหมล่ะครับ
นี่เรื่องมันผ่านมาแล้วสิบปี ก็มีคนไปร้องต่อปปช ปปชเขาก็ดำเนินการสอบสวนใช้เวลาอยู่สิบปี
และที่มาเป็นข่าวอีกทีนึงวันนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคณะกรรมการปปช บอกว่าท่านประธานปปช ตำรวจเหมือนกัน
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ได้ลงนามในหนังสือเพื่อส่งไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอให้พิจารณาลงโทษทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสี่คน แล้วปปชที่เขามีมติให้ลงโทษเนี่ย เอกฉันท์เลยนะครับเก้าศูนย์ เก้าต่อศูนย์เสียงอะ
ต่อศูนย์เสียงเนี่ย ก็แปลว่า ไม่ต้องสงสัย สี่คนเนี่ย ก็มีพลตำรวจโทประชินพลตำรวจโทสมพงษ์นาเจริญพลตำรวจโทประชินวารี
เป็นรองจเรตำรวจแห่งชาติอยู่ นอกนั้นก็มีพลตำรวจตรีสมพงษ์นะเจริญพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพินโย
ตำรวจแห่งชาติ สี่คนนี้มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง
ฐานไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบของทางราชการ
ฉะนั้นขั้นตอนจากนี้ก็
ก็ปปชก็จะส่งไปอายการอายการก็จะส่งฟ้องศาล
คือฟังแล้วมันอัศจรรย์ไหมล่ะครับ
ที่คณะกรรมการจัดซื้อเหล่านี้

รถจักรยานบ้านเราเนี่ยมีตั้งไม่รู้กี่ยี่ห้อ
ที่เขามีศูนย์จัดจำหน่ายศูนย์ซ่อมกันอยู่เนี่ย

ทำไมไปเลือกเอายี่ห้อที่ไม่มีศูนย์ซ่อม

แล้วตอนนั้นทำไมไม่คิดล่ะ
ว่าถ้ามันเสียขึ้นมาแล้วมันเกเรขึ้นมาแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
ไม่มีใครสักคนหนึ่งตั้งคำถามเลยว่า
ถ้าไม่มีศูนย์ซ่อมไม่มีอะไร
มันจะเป็นยังไงในอนาคต
ไม่มีใครตั้งคำถามเลยเหรอแล้วไม่มีคำตอบอะไรเลยเหรอ

มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ต่อไปนี้ก็คอยดูเถอะครับว่า
เพราะจุดหมายปลายทางอาจจะไปถึงไหน
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิด
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แถวแถวนั้นน่ะ

เคยสู้รบปรบมือเปิดโปรงกับการที่กองทัพอากาศ
จัดซื้อเครื่องบินติดอาวุธยี่ห้อหนึ่ง

ตอนนั้นก็มีข่าวคราวในลักษณะแบบเดียวกันนี่แหละ

เครื่องบินแบบนี้ที่กองทัพอากาศเราจะซื้อเนี่ย
เป็นเครื่องบินที่เขากำลังจะปิดสายการผลิต
แล้วถ้าเขาปิดสายการผลิต
ลงอะไรก็ไม่รู้จะเอาจากไหน
ติดอาวุธเข้าไปตามสเปคก็ไม่ได้

ทักท้วงยังไงก็จัดซื้อกันจนได้ครับ

หมดเงินไปมากมายมหาศาล

ว่ากระบวนการตรงนี้มันเป็นยังไง
มาจนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อครับ
ว่าเรื่องแบบนี้ยังมีอยู่

จัดซื้อจัดจ้างกันตั้งแต่โน่น

ปปชเพิ่งมาตัดสินเอาปีนี้หกสิบ

อาจจะต้องปรับแก้นะครับ
เพราะว่าในกระบวนการทำงานของปปชเนี่ย
เมื่อมีใครยื่นร้องเรียนเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปเนี่ย
ขั้นตอนแรกนี่ปปช เขาจะอยู่ในขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
ไม่ใช่อยู่อยู่เขารับเรื่องไปไปตั้งกรรมการสอบเลยนะ
เขาอยู่ในขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
พอแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วเห็นเขาว่ามีมูล
เขาจึงตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาสอบสวน
เขาจะส่งกรรมการปปชคนใดคนหนึ่งไปเป็นเป็นประธานอนุกรรมการชุดนี้
คนที่เป็นอนุกรรมการก็นั่งพิจารณากันไปดูพิสูจน์หลักฐานหาข้อมูลอะไรต่ออะไรกันไปใช้เวลานานครับ
จนกระทั่ง ลงมติถ้าลงมติออกมาว่า ไม่ผิดอ้าวก็ยกเลิกไม่ต้องถึงกรรมการชุดใหญ่
แต่ถ้าลงมติว่ามีความบกพร่อง

คณะอนุกรรมการก็จะเอาเรื่องส่งไปถึงคณะกรรมการชุดใหญ่เก้าคน
คณะกรรมการชุดใหญ่ได้ฤกษ์ที่จะพิจารณาเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาพิจารณา
พิจารณาเสร็จก็ต้องสอบสวนเพิ่มเติมจากที่คณะอนุกรรมการสอบสวนไว้

ทั้งหมดเนี่ยครับ ใช้เวลาสิบปีอย่างที่ว่า
หลังจากนี้ ปปชก็จะส่งเรื่องไปถึงอายการ
อายการก็จะต้องพิจารณาใช้เวลาเท่าไหร่ก็เรื่องของท่าน
แล้วก็จะส่งฟ้องศาล ศาลก็รับแล้วก็ดำเนินการต่อ
กว่าจะตัดสินออกมาอีกกี่ปีก็ไม่รู้
นี่คือความยุติธรรมที่มาช้า
มีคนบอกว่าทำยังไงที่จะให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติเขาก็คิดกันครับ
เขากำลังจะเอ๊ะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปถึงไหนนะ
ที่เขาจะแก้กฎหมายปปช ก็คือว่าทำยังไงที่จะไม่ให้ขั้นตอนเนี่ย
มันช้าเป็นสิบปีอย่างนี้ เช่นอาจจะกำหนดว่า
ในชั้นของคณะอนุกรรมการเนี่ย
คุณใช้เวลาสักสองปีพอไหม

แล้วในชั้นกรรมการเนี่ยควรจะใช้เวลา ไม่ควรจะเกินกี่ปีก็กำหนดเวลาให้
แต่ถ้าทำอย่างนี้ ต้องเพิ่มงานเพิ่มงบประมาณใส่ลงไปในเจ้าหน้าที่ฝ่ายสอบสวน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำซึ่งเขา
เขามีงานเยอะแยะคนไม่เพียงพอ
ถ้าไปกำหนดกรอบเวลาว่าจะต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้
เท่านั้นเท่านี้เดือนนั้นเดือนนี้ปีนั้นปีนี้
มันก็ยิ่งทำให้เขาทำงานลำบากขึ้น
พอทำงานรวดเร็วมากๆเดี๋ยวเกิดไม่รอบคอบขึ้นมาก็จะเป็นผลเสียอีก
คนผิดกลายเป็นถูกคนถูกกลายเป็นผิด
ฉะนั้นทำยังไงที่จะหนึ่ง แก้กระบวนการสอบสวนกรอบเวลาให้มันเร็วกว่านี้
แต่ในขณะเดียวกันเพิ่มเงินเพิ่มงบประมาณให้เขาได้มีคนที่จะทำงานได้เพียงพอ
ฉะนั้นแล้วมันจะเกิดเป็นอย่างนี้ครับ
เหลืออยู่คนเดียวเท่านั้น ในสี่คนนี้ที่ยังรับราชการอยู่
ไปแล้วเนี่ย ก็ตามสอบวินัยกันเถอะ แต่มันสมมุติว่าสอบวินัย
ว่าให้ไล่ออกมันจะมีผลอะไรล่ะก็อย่างมากก็แค่แค่ว่า
ไม่ได้บำเด็ดบำนาน ฉะนั้นกระบวนการ กระบวนการถ้ามัน
เร็วกว่านี้เนี่ยคนเขาจะมีความรู้สึกว่าเออ คนที่ทำ
ผิดคนที่ทุจริตคนที่ร่วม สุมหัวกันเอื้อประโยชน์ให้เอกชน
วันหนึ่งกรรมก็ตามทัน แต่ทีนี้กรรมตามทันแต่กรรมใช้
เวลาเดินทางตั้งสิบปีนี่เฉพาะในส่วนของปปชนะยังไม่
นับถึงส่วนที่จะส่งไปอายการ อายการจะใช้เวลาเท่าไหร่
อีกก็ไม่รู้ แล้วไปส่งไปถึงศาล กว่า ศาลท่านก็มีขั้นตอน
ของท่านกว่าจะตัดสินออกมาว่ามีความผิดเด็ดขาดถึง
ขั้นต้องเข้าคุกเข้าตารางหรือลงโทษสถานหนึ่งสถานใด
ก็ใช้ระยะเวลานานนี่ก็หยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้เพื่อ
เห็นว่า เรื่องแบบนี้หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนพวกเราที่
ทำสื่อต้องช่วยกันกระพือกระจายข่าวให้รู้ว่าความ
ยุติธรรมหรือสิ่งที่ทำไว้เนี่ย ผลมันตามมาช้าหน่อย แต่
ว่า ตามมาแล้วเนี่ย คนก็จะได้เห็นว่าใครที่ทำอะไรใน
ลักษณะไม่ชอบมาพากลเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกครับ มันหนี
ไม่พ้น วันนี้ก็ ขีดเส้นใต้ให้ ฟังแค่นี้พอครับคุณมิ้น
คุณกอล์ฟครับ ครับ ค่ะ จริงๆกรณีแบบนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วก็
จ่อคิวรอให้ปปชพิจารณาหลายเคสอยู่เหมือนกันแต่ก็อย่าง
คุณสุภาพบอกว่าถ้ากรรมมันต้องเดินทางนานขนาดนี้ ครับ
อาจจะต้องมีการพิจารณากันใหม่ไหมสำหรับเรื่องของการดำเนิน
กันเพราะว่าบางเคสเองก็ถือว่าใช้เวลาในการพิจารณาค่อนข้างเร็ว

ขอบคุณคุณสุภาพด้วย ขอบคุณด้วยนะครับ